ที่งานแต่งที่จังหวัดตรังเพื่อนเจ้าบ่าวก็ไปร่วมแห่ขันหมาก
เพื่อนเราก็แต่งงานเนอะต้องไปร่วมแล้วเอาแฟนสาวไปด้วย

ระหว่างที่ปาร์ตี้สังสรรค์กันไปหลังพิธีเสร็จสิ้นไป
แฟนสาวทั้งสองคนทะเลาะกันเรื่องของแว่นกันแดด
สักพักหนึ่งฝ่ายผู้ชายไปเคลียร์กันกลายเป็นว่ามีหนึ่งคนโดนยิงเสียชีวิตครับ
จากปัญหาที่แฟนที่พามาด้วยทะเลาะกันคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายหินข้อควายหัวควร
ที่ตำบลบ้านนาอำเภอประเหลียนที่ตรัง
ไปพบศพนายสารวุฒิโคกเขาฉายาโกลาวหนองเจ็ดบาทนะฮะอายุ สามสิบสี่ ปีนะฮะ
นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่บนถนนถูกยิงด้วยปืนลูกซองและปืนพกสั้นเก้ามม.
กระสุนเข้ากลางหน้าผากและชายโครงขวาเสียชีวิต
ที่พื้นไปเจอปลอกกระสุนลูกซองเบอร์สิบสอง ห้าปลอก
แล้วก็มีกระสุนเก้ามมอีกห้าปอกด้วยกัน
แล้วก็ชิ้นส่วนกระสุนเก้ามมอีกจำนวนหนึ่ง
ห่างไปจากศพสองร้อยเมตร
แล้วในซอยก็มีการจัดงานเลี้ยงฉลองแต่งงานกันอยู่ครับ
แล้วก็มีปลอกกระสุนอีกมากมายในจุดเกิดเหตุ

ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมมีคนเสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุก็คือเพื่อนของผู้เสียชีวิตคือนายเจริญหยงสตาอายุ สี่สิบสอง ปี
มีฉายาเหมือนกันลูกเอียดโพดำ
หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปพร้อมกับแฟนสาวด้วยกระบะไม่ทราบทะเบียน
ทีนี้จริงแล้วผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนสนิทกัน
แล้วเป็นเพื่อนของคู่บ่าวสาวที่เขาแต่งงาน
ทั้งสองคนมาร่วมงานตั้งแต่เมื่อวานและตอนเช้า
และทั้งสองคนก็พาแฟนสาวมาร่วมงานก็
แห่ขันหมากเพื่อนมาแต่งงานมาขอเจ้าสาวในพื้นที่ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรัง

ตอนเย็นตอนค่ำก็งานเลี้ยงกันไปก็นั่งดื่มกินสังสรรค์กัน
ระหว่างนั้นครับแฟนสาวของทั้งคู่มีปัญหากัน
ตามรายงานบอกว่าน่าจะทะเลาะกันเรื่องแว่นกันแดด
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแว่นกันแดดมันจะมีปัญหาอะไรตอนข้ามมืดแบบนี้
ทีนี้ฝ่ายชายก็เข้าไปเคลียร์เพราะแฟนมีปากเสียงกัน
แต่กลับมีปัญหากันเองอย่างรุนแรง
ไปสี่นัดคนในงานแตกตื่นวิ่งหนีกันไป
ฝ่ายเจ้าภาพต้องรีบไปห้ามปราม
ไปครึ่งชั่วโมงเหตุการณ์เหมือนจะคลี่คลายครับ
เพื่อนเพื่อนก็เลยพากันพร้อมกับแฟนสาวกลับขึ้นมานะฮะ
มาจอดบนถนนก็คือขับรถมาจอดบนถนน

แต่จังหวะนั้นนายเจริญกับแฟนสาวเดินตามไป
และน่าจะไปท้าทายกันอีกทีหนึ่งคุณผู้ชม
ไปท้าทายกับทางด้านของนายสารวุฒิเนี่ยนะฮะ
แล้วสุดท้ายก็โดนยิงระยะเผาผล

ทีนี้เนี่ยนายเจริญเนี่ยตรวจสอบประวัติย้อนกลับไปปีห้าสี่
เคยก่อเหตุคดีฆ่าผู้อื่นมาแล้ว
ในพื้นที่สพปะเหลียนพ้นโทษมาปีหกสี่
ส่วนผู้ตายเนี่ยก็เคยก่อเหตุคดีฆ่าคนตาย
เหมือนกันรวมทั้งเรื่องของคดียาเสพติด
เพิ่งจะพ้นโทษได้หกเดือน
ทั้งสองคนเป็นขาใหญ่ทั้งคู่
และเป็นที่เรื่องลือในอำเภอปะเหลียนทั้งคู่เหมือนกันคุณผู้ชมนะฮะ
ล่าสุดตำรวจไปเจอรถกระบะของนายเจริญจ
ทิ้งเอาไว้กลางสวนยางห่างจากจุดเกิดเหตุสิบกิโล
ก็เข้าไปตรวจสอบร่องรอยต่าง
มีรอยกระสุนรอบคันสิบเก้ารูเหมือนกัน
ยางรถข้างขวาก็แตกซุ้มล้อก็มีรอยเลือดติดอยู่ด้วย
ฝั่งประตูคนขับก็มีรอยเลือดด้วย
ภายในรถมีกองเลือดบนเบาะแล้วก็ที่พื้น
ส่วนปืนลูกซองยาวเนี่ยพาดอยู่ที่เบาะ

เป็นแบบสะพายคาดหกนัดด้วยกัน
สืบทราบว่าหลังเกิดเหตุญาติกับเพื่อนของผู้เสียชีวิต

ทำให้นายเจริญเองก็น่าจะบาดเจ็บเพราะมีคราบเลือดในรถด้วย
ทำให้จอดรถทิ้งไว้และน่าจะมีพักพวกมารับแล้วก็หนีไป
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามมาสอบสวนและดำเนินคดีนะครับ